คราวนี้มาที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างนะครับ
พาไปที่อำเภอบ้านบึงคุณ
วัวของชาวบ้านเขาตกลูกออกมาและปรากฏว่าลูกวัวมีหกขา
แต่ว่าอยู่ได้ไม่นานก็ตายนะครับ

ก็ไปแห่ขอโชคลาภกัน
นี่แหละครับแม่วัวสีเทาวัยห้าปี
เลียซากลูกน้อยเพศผู้เมื่อสักครู่นี้
ลักษณะประหลาดมีหกขาที่เพิ่งเกิดใหม่
โดยไม่รู้ว่าลูกจากไปแล้ว
หลังจากลืมตาดูโลกได้ไม่นานนะครับ

เพื่อนบ้านเองก็ทยอยเดินทางไปดูซากลูกวัว
ที่บ้านของนายบัวพันธองคำพลวงอายุหกสิบสองปี
ในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองบอนแดง

พบว่าหน้าลูกวัวมีสามขา

ขาซ้ายหนึ่งขา
ส่วนขาหลังมีสองขาตามปกตินะครับ
เจ้าของวัวบอกว่าขณะนำอาหาร
แล้วก็น้ำไปให้วัวตามปกติเนี่ย

วัวตกลูกออกมามีถึงหกขา

เราก็รู้กันอยู่วัวมีกี่ขาครับคุณ
ขาฮะแล้วก็ไม่นานลูกวัวก็สิ้นใจนะครับ
แล้วก็มีการนิมนต์พระไปทำพิธีบังสุกุลนะครับ
แล้วก็ฉีดน้ำยาซากลูกวัว
ก่อนจะเตรียมมอบให้กับวัดอ่างเวียน
ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงไปเก็บไว้
แต่ว่าเพื่อนบ้านพอทราบข่าวไม่รอช้านะครับ
ทยอยเดินทางเข้าไปขอดูซากลูกวัว
หวังจะขอโชคลาภตามความเชื่อนั่นเองครับ
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
แต่ว่าลูกวัวตัวนี้มีหกขาค่ะ ครับ ใช่ครับ มี